ข่าวแรกมาเริ่มที่ดูของคุณตูนกันก่อน

ก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างเนื่องแน่นครับ
รอให้กำลังใจไปรอบริจาคเงิน
รวมทั้งตอนนี้ยอดเงินก็ทะลุสี่ร้อยล้านบาทแล้วครับ
วันที่ สามสิบสอง ของโครงการ เก้า คนละ เก้า ครับ
ถึงเขตอำเภอวังมะนาวนะฮะ
ที่ตำบลวังมะนาวของอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ
ในเวลาห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
โดยมีนายประทีบณฑีทวีวัฒน์ในอำเภอปากท่อ
พร้อมด้วยหน่วยงานราชการแล้วก็ประชาชนชาวอำเภอปากท่อจำนวนมาก
ร่วมให้กำลังใจแล้วก็บริจาคเงินให้กับตูนนะครับ
อยู่ที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงเทพสาขาวังมะนาว
ซึ่งตูนเองก็มีสีหน้าสีตาสดใสแจ่มใสแหละครับ
แล้วก็ทักทายถ่ายรูปกับประชาชนที่ไปร่วมต่อแถวยืนรับด้วยความสนุกสนานทีเดียว
แล้วก็วิ่งผ่านสี่แยกปากท่อโดยที่แต่ละจุดนั้นก็มีคณะของตูนวิ่งผ่าน
นั้นก็มีประชาชนไปรอต้อนรับแล้วก็ร้องเพลงให้กำลังใจตลอดเส้นทางทีเดียวนะครับ
โดยวันนี้ทางด้านของนางมณฑาเลี้ยงทองเจริญพร้อมครอบครัว
พร้อมให้กำลังใจตูนนะครับให้วิ่งไปถึงจุดหมายไปทางที่กำหนดไว้แต่ละวันด้วยนะครับนี่ก็มอบให้เลยนะฮะ
สำหรับเส้นทางวิ่งวันนี้แบ่งออกเป็นห้าเซตครับ
เริ่มออกสตาร์ทจากจังหวัดเพชรชบุรีเข้าสู่ตำบลวังมะนาวอำเภอปากท่อที่ราชบุรี
ผ่านโรงพยาบาลราชบุรี วัดสุขวราราม ผ่านปั๊มปตทกิโลเมตรที่ แปดสิบเก้า
รวมระยะทางวันนี้นะฮะ หกสิบเก้า กิโลเมตร รวมวิ่งมาทั้งหมดเนี่ยแล้วตอนนี้ประมาณสักประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรได้
ก็เยอะทีเดียวนะฮะยอดเงินก็ยังคงวิ่งมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
และทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็ไปเกาะติดบรรยากาศที่จังหวัดราชบุรีกันตั้งแต่ช่วงเช้าเหมือนกันครับ
ก็คือไปรอรับจนคุณตูนไปถึงที่ราชบุรีนะคะก็มีบรรยากาศเข้ามารายงานสดให้เราได้ทราบกัน
เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราจะไปดูความคืบหน้าล่าสุดกับคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่เกาะติดโครงการเก้าคนละเก้าเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างไปติดตามบรรยากาศกันเลยค่ะ
ครับผมตอนนี้คุณตูนบอดี้แลมนะครับก็ได้วิ่งเซตที่สามจบลงแล้วนะครับ
ในรถบัสนะครับแต่เห็นได้ว่าตอนนี้เป็นบรรยากาศสดสดนะครับ
ที่ยังมีประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีนะครับ
ออกมาให้การต้อนรับและให้กำลังใจคุณตูนบอดี้แลมนะครับ
โดยมีประชาชนได้มายืนรอนะครับ
เป็นจำนวนมากนะครับและเมื่อตลอดช่วงทั้งวันนี้
ที่ผ่านมานะครับคุณตูนบริสแลมพร้อมกับทีมงานเก้าคนละเก้านะครับ
ก็ได้เดินทาง วิ่งถึงจังหวัดราชบุรี
โดยวิ่งถึงที่โรงพยาบาลนะครับราชบุรี
ชาวจังหวัดราชบุรีที่ออกมาต้อนรับตลอดเส้นทางกันอย่างอบอุ่นนะครับ
ทั้งไทยและร่วมกันบริจาคสมทบทุนช่วยเหลือ
โรงพยาบาลนะครับโดยคุณตูนนะครับก็ได้กล่าวว่า
เงินที่ได้รับจากการบริจาคของพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีนะครับทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นคนละสิบบาทยี่สิบบาทจนถึงหลักล้านบาทนะครับ
มันคือเงินที่จะช่วยให้คนไข้ในโรงพยาบาลมีเครื่องมือการแพทย์ที่ดี
ไว้รักษาผู้ป่วยนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือและตัวของเขาเองนะครับ
ก็บอกกับประชาชนว่าเขาไม่ใช่ฮีโร่นะครับฮีโร่ตัวจริงก็คือหมอแพทย์และพยาบาลที่คอยช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลทุกคนครับ
ขณะที่การต้อนรับวันนี้ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับคือนายชายาวุฒิจันทรนะครับ
ราชบุรีเป็นเวลาสองชั่วโมงก่อนที่จะวิ่ง ต่อและได้แวะปิดทองที่ศาลหลักเมืองซึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลครับโดยทาง มีทหารจากค่ายพานุรังสีกรมทหารช่างออกมายืนร้องเพลงของตูนให้กำลังใจตลอดเส้นทางด้วยครับ
สำหรับการวิ่งในวันนี้นะครับคุณตูนพร้อมทีมงานเก้าคนละเก้าเริ่มวิ่งตั้งแต่เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีหรือเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
จากจังหวัดเพชรบุรีเข้าสู่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
รวมระยะทางแล้วก็ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งเป็นการวิ่งที่เยอะที่สุด และการทำลายสถิติในการวิ่งวันต่อวันจากจุดสตาร์ทอีกด้วย
ขณะที่อาการบาดเจ็บของตูนนะครับที่หน้าแข้งด้านซ้ายระหว่างวิ่งแล้วหยุดนั้นทางแพทย์หญิงสมิตาสังกโพครับหรือหมอเมผู้เชี่ยวชาญ สาขาเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับที่คอย
วิ่งติดตามคุณตูนก็บอกกับทีมข่าวทะทีวีนะครับว่า
เบื้องต้นได้รักษาด้วยการทำกายภาพบำบัดแล้ว

และต้องประเมินสถานการณ์อาการของคุณตูนอย่างต่อเนื่องด้วย
แต่ในเบื้องต้นตอนนี้ก็มีอาการเริ่มดีขึ้น

คุณตูนมีความตั้งใจเป็นอย่างมากเพื่อวิ่งให้ถึงเป้าหมาย

แม้ว่าตนเองจะมีการบาดเจ็บรบกวนก็ตามตลอดเส้นทาง

คุณตูนบอดี้แลมคาดว่าจะวิ่งทั้งสี่เซตเหมือนเดิมนะครับ

ผ่านเข้าจังหวัดนครปฐมและเข้ากรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
ส่วนยอดบริจาคในขณะนี้นะครับมีมากกว่าแล้วสี่ร้อยล้านบาท
และการวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยาลาจนถึงจังหวัดราชบุรีณขณะนี้นะครับ
รวมระยะทางแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง กิโลเมตรแล้วนะครับ
และทีมงานเก้าคนละเก้าจะวิ่งถึงจุดสุดท้ายคือเซตที่สี่
และจะพักจุดนั้นก่อนที่ช่วงเช้าพรุ่งนี้จะวิ่งเข้าสู่
ทีมงานของทีวีขอไปครับทีมงานของคุณตูน
แล้วก็บอกว่าคุณตูนจะพยายามวิ่งให้ถึงกรุงเทพหานครในวันพรุ่งนี้
ก็เพื่อจะเข้าพบนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ